การโรยทรายเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบทอดประเพณีของคนไทยเชื้อสายมอน ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
และยังถือว่าการทำนุบำรุงพื้นที่วัดและพื้นที่หมู่บ้านโดยรอบซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยภายในชุมชน
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ร่วมกันสร้างถนน ร่วมกันทำเพื่อความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน
โดยจะนำทรายใส่ขัน แล้วเดินโรยทรายให้เป็นแนว เปรียบเสมือนกับการได้ร่วมปรับปรุงพื้นถนนที่สึกกร่อนหรือเสียหายไปให้กลับมามีสภาพใหม่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน